มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วกันนะคะ
คือสารพระภูมิเจ้าที่เนี่ยเวลาเราสร้างขึ้นมาเนี่ย
แล้วก็ตั้งใจให้สารพระภูมิให้พระภูมิเจ้าที่ไปอยู่ถูกไหมคะ
แต่ครอบครัวนี้เขาเชื่อว่าสิ่งที่ไปอยู่เนี่ยไม่ใช่พระภูมิเจ้าที่
แต่เป็นสัมภเวษีผีเร่ร่อนก็เลยเกิดเรื่องอาถรรพ์ขึ้นจู่
สารพระภูมิตรงนี้สร้างมากว่าสามสิบปี
ล้มทับหลานสาววัยห้าขวบได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยร้องขอไปที่หมอปลาหมอปลามาดูหน่อย
เนี่ยมันเกิดเรื่องแปลกตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผีอำผีเข้า
เขาบอกว่าเป็นสัมภเวษีผีร้ายด้วยนะไม่ใช่ดีด้วยนะ
ส่วนนั่นใครฮะใครไปสำรวจตรวจสอบก่อนเลย

คุณกิติศักดิ์ทีมข่าวไทยรัฐทีมข่าวผีของเรา
ค่ะทีมข่าวผี พี่ยกย่องแบบนี้แล้ว

ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ย เจ้าของบ้านเนี่ย
พาพิติไปดูรอบบ้าน
นำโดยคุณกุ้งเปียขาวอายุสามสิบสี่ปี

แล้วก็เป็นคนที่ร้องขอบอกหมอปลา

สารพระภูมิเจ้าที่ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
สภาพหักพังเสียหายแบบนี้
กุ้งเจ้าของบ้านเขาบอกอย่างนี้คุณ
สัมภเวษีผีร้ายเป็นผีผลัก

ถีบสารพระภูมิจนล้มเลย
แล้วล้มเฉยเนี่ยคือก็รู้สึกแปลกใจอยู่แล้ว
แต่นี่มันล้มทับหลานสาววัยห้าขวบ
ทีนี้พี่กุ้งบอกว่าสารพระภูมิตรงนี้ตั้งมากว่าสามสิบปีแล้ว
ผ่านร้อนมาก็เยอะผ่านหนาวมาก็แยะ
พูดง่ายผ่านมาทุกฤดูแล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฝนฟ้าอากาศหนาว

แล้วบ่อยครั้งมากที่สารพระภูมิตรงนี้จะถูกลูกมะพร้าว
ก็คือตรงนั้นเนี่ยมีต้นมะพร้าวอยู่ใช่ไหมครับ
ลูกมะพร้าวหล่นใส่ก็ไม่เคยมีอาการ
ใช่ส่วนนี้นะฮะคุณติของเราก็เอามือถือ
แล้วก็เอาแอปที่ไปวัดระดับความเอียงของพื้น

พี่กุ้งพื้นมันเอียงหรือเปล่า
ทำให้ ศาลพระภูมิมันคลอนแคลน ใช่
มันปักอยู่ไม่มั่นคง

เอาที่วัดที่วัดความเอียงของพื้นไปวัด

ใช่วัดระดับน้ำแล้วพบว่าพื้นมันเอียงจริง

พอพื้นมันเอียงทำให้ความมั่นคงแข็งแรงไม่มี

แต่ว่าเจ้าของบ้านหรือว่าพี่กุ้งบอกว่า

แต่ผมเชื่อว่าสัมภเวษีผีร้ายมันทำ
ก็ยังเชื่อแบบนั้น นอกจากวัดระดับน้ำแล้วนะพี่บุ๊ค ใช่ครับ
แล้วไปดูบริเวณฐานเสาของสารพระภูมิ
ปรากฏว่าไม่มีโครงเหล็กหรือเสาเข็มเจาะยึดไว้
นั่นแหละฮะ อาจจะทำให้ฐานไม่แข็งแรงหรือเปล่า

แต่ว่าพี่กุ้งเขาก็จะเชื่อในมุมของเขา
ถูกต้องเรื่องของสิ่งอาถรรพ์ลี้ลับต่างนะคะ

หลานสาววิ่งเข้าไปบริเวณตรงนั้น
ใกล้กับศาลจู่สารก็ล้มทับตัว
หลานได้รับบาดเจ็บหน้าอก
คือเป็นลักษณะเป็นแผลถลอกยาวเลยนะ
นี่จังหวะนี้เราทำให้ดูแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวดูนะว่าพี่กุ้งเขาเชื่อว่าใครทำ
ค่ะแล้วถามพี่กุ้งต่อพี่บุ๊ค

ผีร้ายเนี่ยกระโดดถีบมาคุณ
ตีรังกาขาคู่กระโดดถีบเลยจนสารพระภูมิพัง
และที่สารพระภูมิไม่ได้มีผีร้ายตนเดียว
มีหลายตนมากอยู่ในศาลนะคุณ
โผล่ออกมาสามสี่ตนหน้าตาน่ากลัวทั้งนั้นเลย
อันนี้ความเชื่อของพี่กุ้งแล้วก็คนในครอบครัว
เขาก็มีสิทธิ์จะเชื่อแบบนั้นใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยเราก็ถามตอน
พยายามที่จะโยงเข้าทางวิทยาศาสตร์
ตรงนั้นเนี่ยตอนที่สารพระภูมิล้มทับมาเนี่ยมีลมไหม

ใบไม้ไม่ไหวติงเลยไม่มีลมเลย
ก็เลยเชื่อว่าเนี่ยผีผลักใช่ไหมคะพี่บุ๊

หมอดูก็บอกแบบนี้ร่างทรงก็บอกแบบนี้
ให้ทำลายสารทิ้งซะแล้วก็ค่อยตั้งใหม่
เพราะมันมีผีร้ายอยู่ในนั้นนะฮะ
ส่วนแม่ของเด็กหญิงว่ายังไงคุณ

เขาบอกว่าเชื่อว่าเหตุสารล้มทับลูกสาว
น่าจะเป็นฝีมือของสัมภเวษี
มาก่อเหตุแบบนี้เพราะว่า สองถึงสาม เดือนก่อน
คุณแม่ฝันว่ามีสัมภเวษีมาขู่
ว่าจะเอาชีวิตลูกสาวไปนี่ก็เลยเชื่อเข้าไปอีกนะคะ
หมอปลาค่ะคุณผู้ชมหมอปลามือปราบสัมภเวษีนะคะ
ก็พี่กุ้งเป็นคนร้องขอไปไงขอความช่วยเหลือไป
หมอปลาบอกว่าคือเดี๋ยวต้องลงพื้นที่ไปดูนะคะ
ว่ามีสัมภเวษีอยู่จริงหรือเปล่า

ถึงขั้นว่าทำร้ายคนเนี่ยก็พร้อมที่จะทุบสารให้ฟรี
แต่งานนี้เออพี่บุ๊คหมอปลาจะเปิดตัวทีมงานใหม่ด้วย
เออคือหมอปลาจะเปิดตัวทีมงานใหม่
บอกว่าผมอาจจะไม่ไปทุบเอง
เดี๋ยวผมจะให้คนของผมคนใหม่ไปทุบ
คุณลุ้นเอาว่าคนใหม่ของผมเป็นใคร

ส่วนไอ้เรื่องสารพระภูมิเนี่ยที่ไม่มีใครกล้าเอาออกไปเนี่ย
ผมก็มองว่าขอให้เรื่องนี้มันเฮียนเถ
เดี๋ยวจะทุบให้ดูฮะ